ท่านผู้ชมครับแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรนะฮะ
เมื่อวานนี้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าวาดวัดรูปหนึ่ง
ล่าสุดก็ยอมศึกไปแล้ว นะฮะ ค่ะ
ชาวโบ้งชาวบ้านเขาบอกโอ้โหอยากให้ตรวจสอบเพิ่มเติมเหลือเกิน
เงินทองของวัดยังอยู่ครบปกติหรือไม่อย่างไรนี่ฮะ
เฟซบุ๊กของไพรวันวรรณบุตรนะฮะ หรือแพรรี่ไพรวันนะครับ
มีคนส่งรูปพระฉันบวชฉันบวบนะฮะ
ให้ดิฉันดู ทราบว่าเป็นถึงรองเจ้าคณะตำบลด้วย
เป็นพระวัดหนึ่งในนครสวรรค์ชอบปลุกเสกออกพระออกเหรียญให้คนบูชา
แล้วก็บอกว่าตายแล้วนี่นะฮะ ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ คือ
จ้าวาดวัดรูปนี้เนี่ย ชิงลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลย ขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะฮะ
วิราชัยเจริญสุขนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยวันนี้ลงพื้นที่ไป
ชาวบ้านนี่จับกลุ่มมาพูดคุยที่วัดกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วัดหางน้ำนะครับที่อำเภอท่าตะโกนะฮะนครสวรรค์นะครับ
นี่ชาวบ้านมากันหลายร้อยคนนะครับมาที่สาราการประเรียนหลังใหม่นะฮะ
เพื่อรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกแล้วก็เจ้าคณะตำบลท่าตะโกนะครับ
รวมทั้งวัยยาวัชกรวัดด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เจอตัวอดีตเจ้าอาวาสนะ
พอศึกออกไปก็ไปเลยนะฮะ คือภาพที่แพรรี่ไพรวันเขาเปิดเผยไว้เนี่ย
เป็นภาพแบบเหมือนที่เขาบอก กำลังฉันบวบ นะ ก็เป็นลักษณะ
มีอะไรกับผู้ชายอีกคนนึง

ทางวัยยาวัชกรวัดนะครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยกันในหมู่ของคณะสงฆ์แล้วนะครับ

ได้ข้อสรุปว่าทุกอย่างในวัด
จะดำเนินการกันต่อไป นะ

ที่ตอนนี้ก็สร้างไปแล้วประมาณแปดสิบ
อดีตเจ้าวาดวัดที่ศึกไปแล้ว

ก็ได้แจ้งยอดเงินบัญชีของวัดที่มีอยู่ในขณะนี้
ซึ่งปกติเจ้าวาดจะดูแลอยู่
ว่าตอนนี้มีอยู่ในบัญชี เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบหก บาท
กับอีกเจ็ดสิบสามสตางค์
แล้วก็มีเงินสดอีกเจ็ดพันบาท
ซึ่งจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคของวัด
ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นร้องไห้เลยก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ

โอ้โหร้องไห้กันเลยนะครับ หลังจากนั้นชาวบ้านก็มีมตินะครับว่า
ขอเลือกหลวงพี่โป๊ดนะฮะพระธวัชชัยธิรธรรมโม
อดีตเลขานุการเจ้าคณะตำบลดอนคาให้มารักษาการในตำแหน่งรักษา
การเจ้าวาดรูปใหม่ของวัดหางน้ำที่นครสวรรค์นะครับ
เนื่องจากเห็นว่าหลวงพี่โป๊ตท่านมีความเหมาะสมที่สุดในขณะนี้
ทั้งวุฒิภาวะแล้วก็พรรษาในการบวช
แล้วเชื่อว่าจะสามารถสารต่อภารกิจต่างของวัด ที่อดีตเจ้าวาดเนี่ย
ที่ศึกไปเนี่ยได้ทำเอาไว้ เจ้าคณะเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกนะครับ
อย่างต้องดำเนินการต่อนะฮะส่วนอดีตเจ้าวาดที่ตอนนี้
ศึกไปแล้วยังติดต่อไม่ได้เหมือนกันแต่เรื่องนี้ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
พร้อมกับฝากหลักธรรมไว้เป็นข้อคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใคร
เป็นชาวบ้านคนธรรมดาหรือพระสงฆ์เมื่อทำผิดต้องได้รับโทษ
พระธวัชชัยหรือว่าหลวงพี่โป๊ตนะครับ
รักษาการเจ้าอาวาส สดสดร้อนของวัดหางน้ำ
ท่านบอกว่าไม่ได้ยินดียินร้ายกับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสนะครับในอนาคตหากมีพระรูปไหนท่านเหมาะสมกว่าจะมารับตำแหน่งก็ยินดี ที่ผ่านมาก็รู้จักกับอดีตเจ้า
ที่ต้องศึกไปแต่แยกแยะได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก
ข้าวของเครื่องใช้รูปถ่ายต่างของอดีตเจ้าวาด
เดี๋ยวต้องปรึกษากับทางชาวบ้านกันก่อนว่าจะเอายังไงกันต่อไป
ความผูกพันความรักก็มีแต่ส่วนไหนผิดก็คือผิด
แต่ส่วนไหนความดีก็คือความดีเราต้องแยกแยะ
รูปถ่ายของเขาที่ติดไว้เต็มเต็มเนี่ยตรงนี้เราจะมีการดำเนินการจัดการยังไงไหมครับ ณ
ตอนนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอประชุมกันเดี๋ยวเราต้องรอประชุมกันว่าจะดำเนินยังไงต่อ
คือจะติดไว้หรือว่าจะเอาออกหรือว่าไงครับ
ใช่เดี๋ยวเราต้องคุยกับชาวบ้านอีกทีนึง
มีชาวบ้านคนหนึ่งที่วันนี้มามาฟังการชี้แจงต่างจากทางวัดนะฮะ
แล้วก็ทางเจ้าคณะนะครับ นี่แม่ให้สัมภาษณ์นี่ร้องไห้เลยนะคุณป้า
คุณป้าบอกใจหายเสียใจ ที่อดีตเจ้าวาดต้องศึกไป
เพราะตลอดเวลาที่อดีตเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับวัดเยอะเหลือเกิน
ชาวบ้านเลื่อมใสสัทธามากแล้วต้องมาถูกแฉเรื่องฉันบวบ
ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องในอดีตหรือเปล่านะ
คนที่ออกมาแฉต้องการอะไรถึงออกมาแฉแบบนี้
อยากให้อดีตเจ้าวาดกลับมาอยู่ที่วัดอยากให้มาเป็นเจ้าวาดเหมือนเดิม
ถ้าเป็นพระไม่ได้เป็นคาราวาสก็ยังดีมาอยู่ที่วัดก็ได้

เหมือนทุกคนชาวบ้านรักแล้วก็นับถือท่านมาก
ถามว่าคนที่ทำดีพอแล้วเหรอ
ใช่คนที่มาเปิดโปรงดีพอแล้วเหรอ
คือถ้าเป็นทองต้องไม่กลัวร้อนนะฮะ

ต้องถามว่าอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยดีพอจริงหรือเปล่า

คือตอนที่อดีตนะคือเป็นพระอยู่นะฮะอืม
อดีตหรือปัจจุบันไม่รู้แต่เป็นพระไปทำแบบนั้นเนี่ยปราชิก
วัดไหนจังหวัดไหนก็มีผลทั่วประเทศนะคะ
จากความเป็นสงฆ์ไปตั้งแต่ตอนที่ก่อเหตุ

นี่ฮะหลังจากที่มีการโพสต์แบบนี้ไป

เฟซบุ๊คของแพรรี่ไพรวันนะครับ
บอกมีแม่ค้าคนนึงมาขอบคุณที่ดิฉัน
ทำให้ผัดบวบนี่ขายดี

เพจห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะฮะ

ซึ่งเป็นอาหารที่มีกลิ่นเข้ามาเนี่ยแม่

ช่วยกันจำกัดกำจัดพระที่ไม่ดีเนี่ยออกไป